ช่วงเวลาตีสามถึงตีสี่นะคะ หนูนอนอยู่ใต้เตียงเนาะแล้วก็รู้สึกเหมือนมีวัตถุบางอย่างเป็นก้อนๆนะคะร่วงมาใส่ตัว
แล้วหนูก็เลยเออเหมือนเหลือบขึ้นไปเห็นนะคะว่ามียายเตียงข้างๆอะค่ะเขาดีดที่มันเป็นลักษณะเป็นก้อน
ก้อนคล้ายๆขนมอะค่ะ ลงมาใส่ตัวหนูประมาณ สามถึงห้า ก้อนนะคะ
หนูก็เลยยังตะโกนเหมือนบอกแกอยู่เลยว่า ถ้ายังดีดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
จะดีดคืนนะอะไรนะอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนเมื่อตอนกลางคืนหนูก็คิดว่ามันเป็นขนม
มันมีก้อนลักษณะที่ร่วงอย่างเมื่อคืนนะคะ อยู่เต็มแพมเพิร์สแพมเพิร์สของยายเลยค่ะพี่
ก็เลยอ๋อเลยคิดว่าเออมันน่าจะเป็นถ่ายแกอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนกลางคืนหนูก็คิดว่ามันเป็นขนม พอมาตอนเช้าอะค่ะ ช่วงประมาณตีห้าค่ะ
หนูก็ตื่นมาก็หนูกับแฟนก็มานั่งพิจารณาก้อนกันอยู่ว่ามันคือก้อนอะไรเนาะเพราะว่ามันสี่ห้าก้อนเลยค่ะ
ก็เลยนั่งดูว่าลักษณะมันแปลกๆตอนแรกหนูก็จะหยิบขึ้นมาดมว่ามันคือก้อนอะไร
เพราะว่าใส่แมสกันอยู่อะค่ะ ก็เลยจะไม่ได้กลิ่น
จนแฟนหนูบอกว่าเออมันแปลกๆนะเพราะว่าแถวนี้ไม่มีเด็กเลยก็เลยให้ใช้ถุงพลาสติกครอบมือแล้วก็เก็บอะค่ะ
ช่วงแล้วต่อมาก็คือช่วงเจ็ดโมงหกโมงอย่างเงี้ยค่ะ
มีญาติของของยายเตียงข้างๆอะมาเขาว่าเหมือนมาเปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะ
จังหวะที่ล้อมม่านแล้วเปลี่ยนแพมเพิร์สข้างในอะมีก้อนลักษณะดังกล่าวอะค่ะ
ร่วงลงมาประมาณ สองถึงสาม ก้อน หนูก็เลยเอะใจและก็เลยแจ้งญาติว่า
ขอขอขอดูในม่านหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะพอดูไปแล้วอะค่ะ
มันมีก้อนลักษณะที่ร่วงอย่างเมื่อคืนนะคะ อยู่เต็มแพมเพิร์สแพมเพิร์สของยายเลยค่ะพี่
ก็เลยอ๋อเลยคิดว่าเออมันน่าจะเป็นถ่ายแกอย่างเงี้ยค่ะ เราเห็นไหมตอนที่ยายเขาควักออกมาจากแพมเพิร์สแล้วมัน อ๋อ
เห็นค่ะพี่เหมือนควักมาแล้วก็มาดีดใส่อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ยังไม่คิดว่ามันเป็นถ่าย จนตอนเช้าก็แจ้งญาติไปว่าเออพี่ยายดีดถ่ายใส่หนูทั้งคืนเลยนะอืม
อย่างเงี้ยค่ะ ที่เราที่เราลงก็คือเหมือนแบบเป็นเป็น ไม่เคยเจอเลยมาลงไว้ไม่เคยเจอค่ะพี่
เพราะว่าเหมือนไม่ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วย พอแจ้งญาติปุ๊บญาติก็ขอโทษนะคะ
ส่วนหนูก็ไม่ได้เหมือนไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าแกก็ไม่ได้มีคนเฝ้าด้วยอะค่ะ
เรื่องนี้สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ เนื่องจากผู้ป่วยที่นอนติดเตียงนานๆนะคะ
ก็จะมีภาวะที่สับสนนะคะซึมเศร้านะคะซึ่งอาจจะมีพฤติกรรมนะคะ
ที่ทำอะไรที่ขาดความยั้งคิด ซึ่งเราจะเห็นได้บ่อยๆ
ตามที่ลงในข่าวสื่อโซเชียลนั้นนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ทาง โรงพยาบาลกำแพงเพชรเราได้รับทราบข้อมูลนะคะเมื่อหกเดือนที่แล้วแล้ว
แล้วก็ได้มีการทำความสะอาด ซึ่งจริงๆแล้ว เนี่ยในในส่วนของที่การไปนอนในตึกต่างๆเนี่ย
ผู้ป่วยหรือญาติสามารถมีส่วนร่วมนะคะ ที่จะนำข้อมูล ในผู้ป่วยนะคะ
ที่เกิดอาการแบบนี้มาแจ้งยังนะคะ พยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในหอผู้ป่วยนั้นๆนะคะ